เรื่องของวันเลือกตั้งสอสอนะครับก็ยังรอการกำหนดที่ชัดเจนอยู่นะฮะ
ต้องรอพระราชกิจการเลือกตั้งก่อนนะครับแต่กรกตก็บอกชัดเจนแล้ว
ไม่ว่าจะเลือกตั้งวันไหนเนี่ยกรกตจะให้มีการเลือกตั้งจัดการเลือกตั้ง
ก็คือไปลงคะแนนและประกาศผลให้เสร็จภายในเก้าพฤษภาคม
เพราะฉะนั้นพักการเมืองต่างเขาก็ยังคงเดินหน้าทำกิจกรรมกันอยู่นะครับ
เดี๋ยวดูความเคลื่อนไหวกันหน่อยนะครับในส่วนของทางการดูแลความสงบเรียบร้อย
ช่วงการเลือกตั้งด้วยนะครับพลเอกพรพิพัฒน์เบญยศรีผู้บัญชาการทหารสูงสุด
วันนี้แถลงหลังเป็นประธานงานวันกองทัพไทยนะครับ
ยืนยันหน้าที่ของทหารคือสนับสนุนรัฐบาล
ส่งผ่านให้ประเทศเดินหน้าไปด้วยความเรียบร้อย
ซึ่งพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบก
เคยบอกไว้ชัดเจนแล้วว่าขอให้แต่ละกลุ่มอยู่ในกรอบของตัวเอง
อยากขอร้องกลุ่มต่างที่ยังกังวล
และออกมาเคลื่อนไหวเรียกร้องให้มีการเลือกตั้งว่าไม่ต้องกังวล
เพราะมีข้อมูลชัดเจนแล้วว่าจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
เพราะฉะนั้นกิจกรรมใดในช่วงนี้ควรให้งดและเลิกไป
ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ยังขอความร่วมมือไปยังพักการเมืองต่างด้วยว่า
ควรนำเสนอนโยบายที่ทำได้จริงอย่าใส่ร้ายและควรก้าวข้ามการเมืองแบบเดิมนะฮะ
ขณะที่วันนี้สภานักศึกษาและเครือข่ายนักศึกษารามคำแหง
ได้แถลงเรียกร้องให้กลุ่มคนอยากเลือกตั้งยุติการชุมนุมและเคลื่อนไหว
พร้อมกับเชิญชวนให้ประชาชนร่วมกันคัดค้านคนกลุ่มนี้ตามช่องทางต่าง
เพราะเชื่อว่ามีเจตนาไม่บริสุทธิ์
คือเขานัดหมายกันล่าสุดเนี่ยคือสิบเก้ามกราคมถ้ายังไม่มีการกำหนดวันเลือกตั้งนะครับ
ขณะที่ล่าสุดนะครับหนึ่งในแกนนำกลุ่มคนอยากเลือกตั้งนะครับ
ก็คือนางสาวนัทถามหัฒนาหรือว่าโบนะฮะได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว
บอกว่าตัวเองจะไม่เข้าร่วมชุมนุมในวันพรุ่งนี้นะครับ
เพราะไม่มีศักยภาพพอที่จะรับรองความปลอดภัยของทุกคน
หากเกิดเหตุการณ์ม็อบชนม็อบโดยยืนยันหลักการและให้กำลังใจทุกคน
หากมีการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปอีกเป็นครั้งที่หก
คราวนี้ถึงจะไม่อดทนกับรัฐบาลคอสชอีกต่อไป
ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวของพักการเมืองกันหน่อยนะคะ
มีการประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์เลือกตั้งของพักพลังประชารัฐค่ะ
เป็นการกำหนดนโยบายแนวทางการลงพื้นที่หาเสียง
แกนนำเข้าร่วมพร้อมเพลียงนะคะสี่รัฐมนตรี
เขาบอกว่าเขาลาราชการนะคะวันนี้ก็มาร่วมประชุมด้วย
อุตมะสาวนายนให้สัมภาษณ์ในฐานะหัวหน้าพักก็บอกว่า
ได้พิจารณาว่าที่ผู้สมัครสสเขตครบทั้งสามร้อยห้าสิบเขตแล้ว
เหลือแค่ระบบบัญชีรายชื่อเดี๋ยวต้องใช้เวลาอีกสักระยะ
เพราะมีคนแสดงความจำนงเข้ามามาก
ส่วนเรื่องของการลาออกนายอุตมะบอกว่า
ขอความกรุณาให้รออีกสักนิดก็คือพูดเหมือนเดิมทุกครั้งที่สื่อถาม
แม้แต่นายกรัฐมนตรีเองก็รับทราบในหลักการนี้แล้ว

ด้านนายนัทพลทีพสุวรรณรองหัวหน้าพักก็ชี้แจงรายละเอียด
ระดมทุนที่จัดขึ้นเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
สรุปว่ามีผู้สนับสนุนพักรวมหกร้อยยี่สิบสองล้านบาท
แต่สามารถบันทึกในบัญชีการระดมทุนเพียง ยี่สิบสี่ รายการจำนวน เก้าสิบ ล้านบาท
เนื่องจากว่ากรกตได้กำหนดระยะเวลาการระดมทุนเอาไว้
ถึง สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เท่านั้น
ทำให้เงินที่เหลือประมาณห้าร้อยกว่าล้านบาทนะคะ
ก็จะต้องนำเข้าบัญชีผู้บริจาคเงินให้กับพักแทน
เราจะบันทึกเข้าบัญชีระดมทุน เก้าสิบ ล้านบาทนะครับ ยี่สิบสี่ รายการ
เพราะว่า ทางกกตได้ออกระเบียบระดมทุน
ให้วันระดมทุนคือวันที่ สิบเก้า ธันวา ธันวา สองห้าหกหนึ่ง นะครับ
ฉะนั้นเอกสารหรือว่าเช็คที่ลงวันที่หลังวันที่สิบเก้าเนี่ย
เราจะเอาเข้าบัญชีเงินบริจาคของพรรค
ซึ่งจะเอาเข้าบัญชีวันจันทร์แล้วก็วันอังคารที่จะถึงนี้
ไปดูความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยนะครับ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์เลือกตั้ง
พรรคเพื่อไทยพร้อมกับนายชัชชาติสิทธิพันธ์แกนนำพรรควันนี้ลงพื้นที่ไปพบปะประชาชนที่กาฬสินธุ์นะครับก็มีการปราศัยนะฮะคือบางช่วงบางตอน

กันอย่างดุเดือดถึงความไม่ชัดเจน
นะครับแล้วก็ร่วมกันเต้นในเพลงพักเพื่อไทย
หัวใจเพื่อเธอนี่ฮะ เราอย่าไปดูถูกหมา ผมว่าหมานี่ยังซื่อสัตย์เนาะว่าถ้าผมว่าเปลี่ยนมาเป็นรับเงินมา
เพื่อไทยเอาซ้อมไปรับเงิน กา เสร็จแล้วหลบนะคะ
ก็บรรยากาศการเมืองไทยช่วงเวลานี้ ครับนะคะ